ดูพิธีกรรมที่ยิ่งใหญ่ตระกาลตาเรียกได้ว่าเป็นงานช้าง

พิธีกรรมอะไรนะ แต่เขามีชื่อพอจะนึกออกอยู่ นี่ครับพิธีกรรมแยกลูกช้าง นี่พิธีกรรมแยกลูกช้างฟังแล้วร้องฮะแบบน้องใบตอง มันมีด้วยเหรอมีครับเดี๋ยวจะค่อยๆเล่าให้ฟัง ค่ะ ว่า ฮะ ยังไงคะ
ยานมแม่ได้ด้วยตัวเองแม้เก่งจังเลยปรบไม้ปรบมือ
เขาบอกว่าพิธีกรรมเนี่ยต้องเชิญครูประกรรม

ซึ่งเขาจะสวดปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีออกจากลูกช้างและแม่ช้าง
แล้วก็มีพิธีเรียกขวัญให้ช้างด้วย

ชาวบ้านก็นำด้ายสายสินมาผูกให้กับลูกช้างและก็แม่ช้างนี่นี่

จากนั้นก็นำลูกช้างแล้วก็แม่ช้างไปอยู่คนละที่นะ
ทั้งสองเนี่ยเอาจริงพอจับแยกกันแล้วเนี่ย
มันก็เป็นภาพที่แบบว่าสงสารอยู่เหมือนกัน
เพราะมันจะเรียกร้องหากันไง

ได้เจอครับก็คือจะได้เจอก็ต่อเมื่อ
แม่และลูกช้างต้องหยุดร้องหากันแล้ว

เอาล่ะขอขอบคุณเจ้าของคลิปนี้นะครับ
เป็นพิธีกรรมความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องของช้างใช่ไหม